คุณผู้ชมครับมาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับ
จิตอาสานับพันคนนะครับไปร่วมทำความสะอาดพื้นที่
รอบพระบรมมหาราชวังรวมทั้งถนนราชดำเนินนะครับ
เนื่องจากว่าจะมีการปิดถนน สิบแปด เส้นทาง
เพื่อใช้ในการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าวันพรุ่งนี้ครับ
กลุ่มจิตอาสาและเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร

ได้ร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่รอบท้องสนามหลวง

ปิดการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบอพิษตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
โดยบรรยากาศช่วงเช้ามีประชาชนสัญจรไปมาค่อนข้างน้อย
แต่ยังคงต้องมีเจ้าหน้าที่ยืนดูแลความเรียบร้อย
ตามจุดต่างแล้วก็เต็นต์ด้วยครับ

ส่วนพื้นที่ด้านในสนามหลวงก็ยังคงปิดการจราจร
ห้ามรถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าออก
และห้ามประชาชนทั่วไปเข้าไปที่ด้านใน
โดยทหารได้ส่งมอบพื้นที่ให้กับตำรวจดูแล

ในการจัดพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพนะครับ
ขณะที่คืนนี้เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
รอบพื้นที่พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
จะมีการปิดถนนชั้นใน สิบแปด เส้นทาง
เพื่อซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
สำหรับถนนชั้นใน สิบแปด เส้นทางนะคะ ประกอบด้วย
ถนนพระอาทิตย์ถนนราชินีถนนราชดำเนินใน
ถนนสนามชัยถนนหลักเมือง
ถนนกัลยานมัยตรีซอยสรานรม
ถนนเจริญกรุงถนนพระพิพิษ
ถนนหน้าพระธาตุถนนพระจันทร์
ถนนมหาราชข้างวัดพระมหาธาตุ
ถนนมหาราชข้างพระบรมมหาราชวัง
ถนนเศรษฐการ ถนนท้ายวังค่ะ
ถนนหน้าพระรานแล้วก็ถนนพระยาเพชรนะคะ
โดยกองอำนวยการร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเปิดให้ประชาชนเข้าชม
การซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รมนาศบพิษตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาค่ะ
โดยมีจุดคัดกรองที่ใกล้ริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศสามจุด
คือบริเวณท่าช้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และพระแม่ธรณีบีบมวยผม
โดยให้ประชาชนนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดง
ที่จุดคัดกรองแล้วก็เข้าไปรอชมความสง่างามของริ้วขบวน
โดยสามารถ ชม ได้นะคะ บริเวณถนนมหาราชพวกคุณแต่ละส่วนหรือยัง
จาก ท่าเตียน ถึง ท่าช้างถนนราชดำเนินในหารกัน ระหว่างรอยต่อ ของแต่ละ
ไม่เกินสารดีกากึ่งกลาง ถนน สนาม หลวง ส่วนนะครับแป้งว่า
สำหรับเส้นทางอื่นที่ไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไป
จากว่ากรุงเทพมหานครกำลังปรับปรุง
แล้วก็ตกแต่งพื้นที่ให้สวยงามสมพระเกียรติค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเข้าชมริ้วขบวน
ในครั้งนี้นะคะก็กรุณาแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำ
แล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงที่จุดคัดกรองในพื้นที่